วัยรุ่นนอกจากจะตีกันในสถานบันเทิง

ยังมาตีคู่อริถึงในโรงพยาบาล

สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยคนอื่นเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลอ่างทอง
ก็เลยจัดการซ้อมเผชิญเหตุขึ้นมา
สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาวัยรุ่นตีกัน
ตีกันแล้วและยังเข้ามาตีกันในโรงพยาบาล
เขาบอกตัวละครแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหสมจริงจน
สมจริงมากเลยให้คุณผู้ชมดูกันก่อนค่ะ

คือจ่ายให้ร้อยเดียวเล่นเต็มที่เต็มเหนียวมาก
และดูจากการฟาดหมัดของแต่ละคนไม่รู้โดนกันยัง
จริงบ้างหรือเปล่านะมีผงมีแผลกลับบ้านหรือเปล่า

ไม่ใช่จุดเดียวเป็นจุดแรกของการจำลองเหตุทะเลาะวิวาส

หลังจากนั้นก็มีการแยกคู่กรณีออกมาชั่วคราว

เปิดศึกกันรอบสองที่ลานจอดรถเริ่มคว้างปลาขวดใส่กัน

น้ำหวานแน่นะคะเอาเหนียวกันไปนะ

แล้วหลังจากนั้นพอบาดเจ็บก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
รถมาแล้วแอมบูแลนซ์มาแล้ว
รถพยาบาลเอาตัวคนที่ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาล
ซึ่งนั่นก็เป็นฉากต่อไปเนี่ย

คนป่วยก็จะต้องเข้าไปข้างใน
ยังไม่พอค่ะเดี๋ยวจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนะ
นี่เป็นการซ้อมนะย้ำว่าเป็นการซ้อมนะ ซ้อมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ซ้อม

เนี่ยเมื่อกี้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล

คือดิฉันดูนานดิฉันเริ่มเชื่อแล้วว่ามันจริงอะ
หน้าตาแต่ละคนใช่เลยนะแล้วก็หูเนี่ยจัดการกันจริงเลย
และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายืนขวางแบบนี้จริงนะคะ

แต่ผู้ป่วยบางคนที่ไม่ทราบว่าเรื่องนี้มันจริงหรือมันปลอม
เขาก็มีการตกใจอยู่เหมือนกัน
และสรุปสุดท้ายเหตุการณ์ก็ต้องมีการจับตัวคนผิด
เมื่อสักครู่นี้เป็นคนผิดของอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้จะต้องจับสองฝ่ายไงคะต้องเท่ากัน
เมื่อสักครู่นี้เป็นพี่เสื้อเหลือง
ถูกจับตัวไปอ่าขึ้นรถตำรวจไปเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งเป็นจุดจบของเหตุการณ์ครั้งนี้
ถามว่าทำไมที่โรงพยาบาลอ่างทองจะต้องซ้อมเผชิญเหตุแบบนี้
เพราะเคยเกิดเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกันในสถานบันเทิง
แล้วมาตีกันที่ห้องฉุกเฉิน ที่นี่เอง
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองก็เลยจะต้องซ้อมเผชิญเหตุนะคะ
โรงพยาบาลเองครั้งนั้นได้รับความเสียหาย
ผู้ป่วยที่มารับการรักษาในห้องฉุกเฉินได้รับความเดือดร้อน
ก็เลยต้องจัดซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ให้กับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเพราะวันปีใหม่

ใครก็ไปฉลองค่ะเดี๋ยวดื่มเหล้าเดี๋ยวเมากัน
เดี๋ยวก็ตีกันอีกเจ้าหน้าที่ก็เลยกลัวนะคะ
เพื่อให้เกิดความพร้อมสูงสุดกับทุกฝ่ายนะคะ
ดารานำชายพี่เสื้อเหลือง
เดี๋ยวดิฉันเสนอให้ค่ะ ลูกโลกทอง คำและ ออสการ์แถมไปอีกหนึ่งรางวัลละกัน ลูกโลกทองคำ เอา ไปเลยค่ะ